คุณอ่าคุณปออันนี้แน่นอน

หมดทุกคนคุณกติกด้วยด้วยค่ะ

คุยอะไรกันบ้างปกติก็น่ารักขึ้น

คือพูดเพราะขึ้น พูดเพราะขึ้น

คุณแม่ก็บอกกติกก็สวย

ก็ไม่ได้มีอะไรทะเลาะกับคุณแม่นะครับ

แต่เขามีปัญหากันเอง
เขากับใคร ก็น้องโมไงค่ะ

เป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้ว

ผ่านมาถึงวันนี้แม่ก็ไม่ติดใจใครแล้ว เรา ไม่ติดใจ
มีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดใน
ทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง